เอาคุณผู้ชมครับไปดูความเดือดร้อนของเกษตรกรปศุสัตว์ที่กาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
มีชาวบ้านเขาไปเจอซากหมูอะค่ะอ่า
อยมาตามแม่น้ำในเขื่อนวชิราลงกรนะคะชาวบ้านเขาก็หวั่นใจกันว่าเอ๊ะ
หมูพวกนี้ที่ถูกยัดใส่ถุงเนี่ยมันเป็นโรคระบาดหรือเปล่าแล้วเอามาทิ้งไว้เขากลัวว่าโรคระบาดมันจะแพร่ไปนะคะ
เป็นชาวบ้านบ้านวังกะในตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีค่ะเขาไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่เลยบอกนี่
ซากหมูมันบรรจุถุงปุ๋ยถุงดำมาแบบนี้ค่ะแล้วก็เนี่ยมีบางส่วนเนี่ยหลุดออกมาจากถุงแล้วก็ลอยเกยตื้นอยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ
ที่บริเวณท่าเรือเจดีพุทธคยาเขากลัวว่ามันจะกลายเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรค
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูก็เห็นสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็มีการประสานไปที่เทศบาลวังกะกับปศุสัตว์อำเภอสังขละบุรีให้ตรวจสอบ
ในรอนสืบยิ้มรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังกะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แล้วก็ปศุสัตว์อำเภอสังขละบุรีเนี่ยลงพื้นที่มาแล้วนะคะ
เบื้องต้นก็คือจัดเก็บซากหมูทั้งหมด แล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ที่พบซากหมูโดยรอบ เขาเก็บได้ทั้งหมดเนี่ยมีซากหมูหกถุงน้ำหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัมนะคะ
ก็ต้องเอาลำเลียงขึ้นรถไปจัดการอย่างถูกวิธีต่อไป นายรอยบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนหาเจ้าของซากหมูเหล่านี้ว่าใครเป็นคนเอามาทิ้ง
เพราะว่าการนำซากหมูทิ้งในแหล่งน้ำหรือว่าคูคลองสาธารณะซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค
มันเป็นความผิดนะคะแล้วก็อยากจะฝากไปถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูด้วย
ถ้าเกิดสมมุติว่าหมูที่คุณเลี้ยงไว้เนี่ยมันป่วยแล้วมันตาย
คือส่วนใหญ่เวลาเลี้ยงเพาะสัตว์แบบนี้เนี่ยคือถ้ามันป่วยปุ๊บมันขายไม่ได้ถูกไหมคะ
ต้องฝังบ้างเผาบ้างหรืออะไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหมูที่เลี้ยงไว้ป่วยเนี่ยแจ้งปศุสัตว์ได้นะคะปศุสัตว์จะเข้าไปดูแลแล้วก็รักษาให้เพื่อป้องกันการระบาดของโรคหรือถ้าเกิดสมมติว่ามันรักษาไม่ทันละมันตายเนี่ยก็สามารถแจ้งเทศบาลให้เข้าช่วยไปจัดเก็บเรื่องของซากสัตว์ได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันต้องดำเนินการอย่างถูกวิธีค่ะ เบื้องต้นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีหมูในพื้นที่สังขละบุรีตายไปกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวแล้วนะคะเกษตรกรก็สูญเสียเป็นมูล
ล้านบาทแล้ว ตอนนี้ปศุสัตว์กาญจนบุรีกำลังเร่งหาทางช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาอยู่ค่ะ